เรื่องตัวเงินตัวทองก็เล่ากันไม่รู้กี่ครั้ง

แต่คุณผู้ชมเคยทราบไหมว่ามันมีตระกูลของมันด้วยนะ
ตัวเงินตัวทองมันก็มีตระกูลวงศาคณะญาติ
ตระกูลของมันจะใหญ่โตขนาดไหนนะคุณผู้ชม
วันนี้เรารวบรวมมาให้ติดตามกันพร้อมแล้วไปรู้จักกันเลย
ตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียที่บ้านเราเรียกกัน
จริงแล้วเนี่ยครับเป็นสัตว์เลื้อยคานพื้นเมืองของเอเชียใต้และอาเซียน
โดยเฉพาะบังกลาเทศศรีลังกาอินเดีย
จนถึงคาบสมุทรอินโดจีนและอินโดนีเซีย
ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้แหล่งน้ำห้วยหนองคลองบึง

ครับคือนักกำจัดซากตัวยงแห่งระบบนิเวศเลยทีเดียวล่ะครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยคอยกำจัดสิ่งปฏิกูลซากสัตว์เน่าเปื่อย
แต่บางครั้งก็ทำตัวเป็นผู้ล่าด้วยเช่นกัน
โดยจะล่าสัตว์ที่ขนาดเล็กกว่าปากของตัวเอง
เช่นเป็ดไก่หนูเต่านกไส้เดือน
รวมถึงสุนัขและแมวตัวเล็กๆด้วยล่ะครับ ตัวเฮีย
ศาสตร์ว่าวารณัทหรือวารนุษย์ซาเวเตอร์
เจ้าสัตว์เลื้อยคลานสกุลนี้เนี่ยครับถ้าแยกย่อยลงไป
ก็จะพบว่ามีอยู่ทั่วโลกกว่าเจ็ดสิบชนิดพันเลยทีเดียว
แต่สำหรับในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะพบอยู่แค่หกสายพันธุ์
โดยแต่ละชนิดที่พบแม้ไม่มีพิษโดยตรง
แต่ในน้ำลายมีการสะสมของแบคทีเรีย
ดังนั้นหากโดนกัดอาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อบริเวณแผลได้
และหกสายพันธุ์ที่ว่านี้มีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่เฮียหรือตัวเงินตัวทอง
ถือเป็นพี่เบิ้มของตระกูลที่พบในบ้านเรา

มีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่น

พบได้ทุกภาคในเมืองไทย
สามารถปีนต้นไม้ได้และกินซากทุกอย่างที่ขวางหน้า
ลำตัวสีดำแต่มีลายดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อน
พาดขวางลำตัวหางมีสีดำ
หรือลายป้องดำสลับเหลืองอ่อน
บางตัวนี่ครับมีจุดแดงเล็กที่หางด้วยนะ
พี่รองของตระกูลในบ้านเรา

มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากตัวเฮียด้วยล่ะครับ
สีผิวและหางสีดำสนิท
มีลายสีจางเป็นปื้นหรือปล้องตามลำตัว

มีเกล็ดตะปุ่มตะป่ำบริเวณคอ
เหาช้างเนี่ยครับถือเป็นสัตว์ที่หาตัวได้ยาก
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามป่าทึบทางภาคใต้และภาคตะวันตก
มีนิสัยดุมากด้วยนะ
เมื่อตกใจหรือจวนตัวจะมีอาการพองคอคู่
ฟอฟอฟูฟู

ตัวนี้เนี่ยครับชอบอาศัยอยู่บนที่แห้งและบนต้นไม้
เพราะปีนต้นไม้เก่งบางทีเก่งยิ่งกว่าลิงอีกนะครับ
ชอบอยู่ตามป่าโปร่งมากกว่าป่าทึบพบได้ทุกภาคทั่วไทย
ลำตัวเป็นสีพื้นเหลืองอ่อนเหลืองหม่นสีน้ำตาลไม่มีลวดลายเหมือนเฮีย
ส่วนหัวมักมีสีอ่อนกว่าตัวมีหางเรียวยาวเป็นพิเศษ
วิธีสังเกตง่ายก็คือพี่เฮียเนี่ยครับจมูกอยู่ใกล้ปลายปากชอบอยู่ในน้ำ
ส่วนตะกรวดจมูกอยู่ใกล้ตาชอบอยู่บนต้นไม้นั่นเองครับ
ไปต่อกันที่เฮียดำหรือมังกรดำ
เจ้าตัวนี้เนี่ยครับมีลักษณะคล้ายกับตัวเฮียแต่มีขนาดเล็กกว่าลำตัวสีดำด้านทั้งตัว
ท้องสีเทาเข้มลิ้นสีเทาม่วงมักพบทางภาคใต้ชายทะเลและเกาะเล็กนั่นเองครับ
ต่อกันที่แลนดอนชื่อเนี่ยดูเท่เก๋เป็นฝรั่งเลยทีเดียวล่ะครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับตะกรวดแต่หัวเนี่ยมีสีเหลืองสดหรือสีส้มชอบอยู่บนที่ดอน
ทำให้ถูกเรียกว่าแลนดอนมักพบตามพื้นที่ชายแดนที่ติดกับเมียนมานั่นเองครับ
และสุดท้ายกับตุ๊ดตู่ชื่อเนี่ยฟังดูน่ารักจริงเลยนะครับ
เป็นตระกูลเดียวกับพี่เขาแต่มีขนาดเล็กที่สุด
และก็มีสีสันลวดลายสวยงามที่สุดในตระกูลของบ้านเรา
จึงทำให้ถูกลักลอบจับอยู่บ่อยครั้ง
ลำตัวของตุ๊ตูเนี่ยครับจะมีสีน้ำตาลเทามีลายเป็นปล้องเป็นวงแหวนสีอ่อน
หัวมีสีเทาอ่อนหรือน้ำตาลอ่อนใต้คอเนี่ยครับมีสีอ่อนจนเกือบขาว
พบอาศัยอยู่ทางภาคใต้เป็นหลัก
อย่างไรก็ตามประเทศไทยขณะนี้ยังไม่สามารถจำหน่ายตัวเฮียเชิงเศรษฐกิจได้
เพราะถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองดังนั้นหากใครอยากมีไว้ครอบครอง
เพาะเลี้ยงต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานก่อนนะครับ